ตรีสากลนั้นก็มีจุดเริ่มต้นนะครับ
มาจากการเรียกร้องสิทธิและก็ความเป็นธรรม
สำหรับกรรมกรหญิงในหลายประเทศ
แต่ถึงแม้ว่าจะรณรงค์กันมากว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับ

เผชิญกับความท้าทาย
และปัญหาในหลากหลายรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการปากท้อง

หรือแม้แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ในชีวิตประจำวันนะครับ
ปัญหาแรกคือความรุนแรงต่อสตรีครับ

หนึ่ง ใน สาม คนทั่วโลกเคยถูกข่มขืน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ระบุนะครับว่า
ความรุนแรงต่อสตรีเกิดขึ้นทุกที่ครับ

ว่าปัจจุบันราว หนึ่งร้อยสิบสี่ ประเทศทั่วโลก

เพื่อแก้ไขปัญหาความรุนแรงดังกล่าวแล้ว

เห็นได้จากการที่มีผู้หญิงในสภาพยุโรป
ร้อยละห้าสิบห้าเคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ
อย่างน้อยหนึ่งครั้งตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี

มีประสบการณ์ในที่ทำงานนะครับ
ส่วนปัญหาในเรื่องของแรงงานนะครับ

ทางเพศก็ยังมีส่วนผลักให้ผู้หญิงนั้นอยู่ด้านล่างสุดของห่วงโซ่มูลค่าโลก
ปัจจุบันนะครับประชากรวัยทำงานของผู้หญิง
มีอยู่เพียงร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหก เมื่อเทียบกับผู้ชาย ซึ่งมีอยู่ที่ร้อยละ
แต่หากผู้หญิงมีบทบาทในตลาดแรงงานเหมือนกับผู้ชาย
หรือว่าคิดเป็นร้อยละยี่สิบหก ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

นอกจากนี้แล้วผู้หญิงทั่วโลกต้องเผชิญปัญหาเรื่องช่องว่างค่าแรงนะครับ
จากว่าเฉลี่ยแล้วผู้หญิงจะได้รับเงินประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาท
ต่อทุก๓๕บาทที่ผู้ชายได้
ซึ่งจากแนวโน้มลักษณะนี้ก็ต้องใช้เวลาถึง เจ็ดสิบ ปี
ถึงจะยุติปัญหาความเหลื่อมล้ำนี้ได้นะครับ

ก็ยังเสี่ยงต้องเผชิญกับปัญหาความไม่เท่าเทียมเรื่องนี้มากกว่าครับ
โดยผู้หญิงที่มีบุตรในแถบอัฟริกาใต้และเอเชียใต้
มีช่องว่างของค่าจ้างถึงร้อยละสามสิบเอ็ดและสามสิบห้าตามลำดับ
เมื่อเทียบกับร้อยละสี่แล้วก็ร้อยละสิบสี่ของผู้หญิง
ที่ไม่มีลูกและก็อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน

เปิดเผยรายงานระบุนะครับว่าเด็กผู้หญิงทั่วโลก
ราว หกสิบสาม ล้านคนนะครับไม่ได้เข้าเรียน
แบ่งออกเป็นเด็กผู้หญิงในวัยเรียนชั้นประถมราว สามสิบเอ็ด ล้านคน
เด็กผู้หญิงในวัยเรียนชั้นมัธยมต้นอีก สามสิบสอง ล้านคน
ขณะที่มีผู้หญิงถึง ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านคนทั่วโลกที่ไม่รู้หนังสือ

สำหรับผู้นำนะครับจำนวนผู้หญิงที่ก้าวขึ้นมา
ดำรงตำแหน่งสำคัญในการบริหารประเทศ
ยังถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับ
เมื่อเทียบกับจำนวนประเทศที่มีอยู่ทั้งหมด

มีสตรีที่ดำรงตำแหน่งผู้นำอยู่เพียง สิบห้า ประเทศเท่านั้น
แก่สหราชอาณาจักรนอเวย์โปแลนด์
เอสโตเนียลิทูเนียเยอรมนีนะครับ
โครเอเชียชิลีไลบีเรียมอลต้ามอริเชียส
สาธารณรัฐหมู่เกาะมาแชล เนปาล บังคลาเทศนะครับ
ไต้หวันส่วนผู้นำผู้หญิงของเกาหลีใต้
เพิ่งจะได้ถูกลงมติถอดถอนออกจากตำแหน่ง
ปัญหาในเรื่องของเจ้าสาววัยยาวครับ
จุบันมีผู้หญิงและก็เด็กราว เจ็ดร้อย ล้านคนทั่วโลก
แต่งงานตั้งแต่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับ
และมากกว่า หนึ่ง ใน สาม ของจำนวนนี้
แต่งงานตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบห้า ปี
ขณะที่จำนวนเจ้าสาววัยยาวในแถบอาฟริกาเหนือ
และตะวันออกกลางลดลงกว่าครึ่ง
จากร้อยละ สามสิบสี่ มาอยู่ที่ร้อยละ สิบแปด
ในช่วงกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ในเรื่องของสาธารณสุขนะครับ
รายงานในปี สองพันสิบห้า มีผู้หญิงทั่วโลกประมาณ สิบเจ็ด ล้านแปดแสนคน
ซึ่งหมายความว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดของผู้ใหญ่ที่ติดเชื้อนี้เป็นผู้หญิง
ขณะเดียวกันพวกเธอก็มีแนวโน้มที่จะเผชิญกับความรุนแรง
รวมถึงการละเมิดสิทธิทางเพศและก็สิทธิในการสืบพันธุ
ต้องทำแท้งและทำหมันโดยพวกเธอไม่สมัครใจครับ
ในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับแล้วก็การพลัดถิ่น
ใน ห้า ของเหยื่อค้ามนุษย์เป็นผู้หญิง

ขณะที่ในบรรดาผู้อพยพหนีภัยสงครามทั่วโลก
เป็นผู้หญิงเด็กสาวแล้วก็เด็กเล็กนะครับ
พวกเขามักจะตกเป็นเป้าของการข่มขืน
รวมถึงการใช้ความรุนแรงไม่แต่เฉพาะจากบุคคล
แต่ยังมาจากฝ่ายทหารและก็ฝ่ายการเมืองด้วย